สองพี่น้องได้หอบหลักฐานเข้าแจ้งความ
ตำรวจภูทรบางปลาม้าจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ
เอาผิดสาวดวงเฮงอายุสี่สิบแปดปีที่ถูกรางวัลที่หนึ่ง
เมื่องวดวันที่ สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อย
ได้เงินหกสิบล้านในข้อหาช่อกงเงินเกือบสองแสนบาท
โอ้โหนี่คดีเก่าคดีนานแล้วนะ ครับ ใช่ค่ะ นางสุนันพานุ
พินทุพาน้องสาวเข้าพบตำรวจภูธรบางปลาม้าจังหวัดสุพรรณบุรี แจ้งความดำเนินคดีกับนางสิริพร
สุพัทธีอายุ สี่สิบแปด ปี เป็นชาวอำเภอผักไห่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาในข้อหาช่อโกงทรัพย์นะคะ
ว่าเป็นตัวแทนทำประกันชีวิตของ
สมาคมชาปนกิจสงเคราะห์กองทุนหมู่บ้าน
โดยเปิดสำนักงานชั่วคราวในอำเภอบางปลาม้า
ซึ่งนางสุนันและน้องสาวก็ทำประกันชีวิตให้กับพี่ชาย
ตั้งแต่เดือนพฤษภาคมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด แล้วค่ะ
โดยจ่ายค่าแรกรับ สามพันหกร้อย บาท
พร้อมส่งค่าเบี้ยรายเดือนอีกเดือนละ แปดร้อยถึงเก้าร้อย บาท
ขณะที่บรรดาเพื่อนบ้านก็ทำประกันด้วยอีกหลายสิบรายเนี่ยนะคะ
ต่อมาเมื่อเดือนกันยายนปี สองพันห้าร้อย
พี่ชายได้เสียชีวิตเธอก็เลยติดต่อขอรับเงินชาปนกิจ
ซึ่งนางสิริพรที่อ้างว่าเป็นตัวแทนทำประกันชีวิตก็แจ้งว่า
จะได้รับเงินสองแสนบาท
เบื้องต้นก็ให้เงินมาสองหมื่นบาทนะคะ
จากนั้นก็บ่ายเบียงมาโดยตลอด
จนกระทั่งทราบข่าวว่านางสิริพรนั้นถูกรางวัลที่๑
สลากินแบ่งรัฐบาลสิบคู่ได้เงินหกสิบล้านบาท

แต่ก็ยังไม่ได้เงินส่วนที่เหลืออีก หนึ่งแสนแปดหมื่น บาท

ทีนี้เขามานัดเที่ยวสุดท้ายวันที่สิบกุมภาเนี่ย
เขาโทรมาเขาคิดว่าพี่เป็นน้องสาว

พี่ก็เลยถามบอกพรพี่ถามจริงว่าแกถูกหวยจริงไหม
เขาบอกจริงงวดวันที่สามสิบธันวา
บอกเท่าไหร่หกสิบล้าน
ทำไมมีตังค์หกสิบล้านทำไมไม่จ่ายเขาว่าอย่างนี้
บอกพี่พี่นาอย่าเพิ่งให้ลูกชายดำเนินการอะไรได้ไหม

เดี๋ยวจะเดี๋ยวจะโอนเงินเข้าให้
เขาให้เหตุผลว่าไงเขาถึงไม่โอนเงินให้เหตุผลว่า
เขาอ้างว่าทุกวันนี้ออกจากร้านไม่สะดวกนะ

จะกลับเข้าบ้านประมาณสามสี่ทุ่ม

จริงไม่จริงเราก็ไม่รู้นะเพราะว่ากระแสข่าวเข้ามาอย่างนั้น
บางกระแสก็ว่าโดนจับแล้วมั่งอะไรมั่ง

แต่นี้ก็คือยืนยันว่าจะดำเนินการให้ถึงที่สุด

งั้นจะได้ไม่ต้องไปหลอกลวงคนอื่นอีกเข้าใจไหม
เจอแบบนี้ก็ระแวงกันหมดเลยเนี่ยนะ

ขณะเดียวกันผู้สื่อข่าวก็พยายามติดต่อนางสิริพรค่ะ

เมื่อเดินทางไปยังบ้านพักของนางสิริพรที่อำเภอบางปลาม้า

ก็นี่แหละค่ะปิดประตูไม่เจอตัวเนี่ยนะคะ
รวมถึงบ้านก็ปิดสนิทเมื่อถามถึงชาวบ้านในระแวกใกล้เคียง
ก็ไม่มีใครบอกได้นะคะว่านางสิริพรเดินทางไปไหนปิดตัวเงียบแล้วค่ะ
ตอนนี้ใครรู้เบาะแสก็แจ้งตำรวจภูทรที่บางปลาม้าไปได้ด้วยนะคะ
เพิ่มเติมนิดหนึ่งส่วนกรณีลอตเตอรี่ปลอมที่จับกลุ่มได้ที่นครปฐมนะฮะ
ที่มีผู้ต้องหาสี่คนถูกจับกลุ่มไปแล้วตำรวจนครปฐมพยายามขยายผลในการจับกลุ่มเพิ่มนะครับ
ปรากฏว่า ก็อนุมัติออกหมายจับนายจีรวัตรรักขันแสงซึ่งเป็นพี่ชายของนางสาวสิริมารักขันแสง
นางสาวสิริมาถูกจับกลุ่มก่อนหน้านี้แล้วบอกเป็นผู้ พิมพ์นะครับเป็นผู้พิมพ์
แต่ว่าพี่ชายถือว่าเป็นทั้งตัวใหญ่ตัวบงการใหญ่นะครับ
แล้วก็ตัวที่ไปซื้อเครื่องพิมพ์ด้วยเพราะเขาดูจากกล้องวงจรปิด
ขยายผลว่ามีกลุ่มนี้เขาไปซื้อพวกเครื่องพิมพ์จากห้างอะไรมาหรือเปล่า
ปรากฏก็เลยขยายผลการจับกลุ่มได้
เจ้าอาวาสท่านเจ้าอาวาสที่วัดสว่างอารมณ์ที่นครปฐมนะ
อาจารย์แป๊ะบอกว่าสงสารผู้ค้าสลากทั่วไป
ก็เลยยังไม่ให้งดขายนะ

แต่ว่าผู้ขายในวัดต้องมาขึ้นทะเบียน
เอาบัตรประชาชนมาขึ้นทะเบียนซะให้ถูกต้องนะครับ